หยิบเรื่องทหารอากาศเอามาเล่าต่อในข่าวนี้เลยละกัน

ก็ไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่
เรื่องนี้เนี่ยนะคะตำรวจเขาบอก
ประชาชนเขาบอกตำรวจว่าคุณตำรวจไปตรวจสอบหน่อยสิ

ผู้ชายคนนี้เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นทหารอากาศ
แล้วก็ตั้งวงดื่มเหล้าไม่พอค่ะ
พูดจาแซวคนที่ผ่านไปผ่านมา

อ่าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นกล้องติดอกเสื้อของตำรวจ

ซึ่งคุณผู้ชมก็จะเห็นความเคลื่อนไหว

ว่าเราจะพยายามทำซับให้คุณผู้ชมเห็นแล้วเนี่ยนะคะ

ลงพื้นที่ไปเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมา

ตั้งวงดื่มเหล้ากันนะตรงแยกโค้งซาเฮียวินมอเตอร์ไซค์กรุงเทพเนี่ย
แล้วก็คนที่นักตั้งวงดื่มเหล้านะพูดแซวคนอื่นไปทั่วเลย
ทีนี้ตอนที่ตำรวจไปคุยไปเคลียร์
เหมือนกับจะปะทะแล้วตอนแรกคุยกับผู้ชายเสื้อแบบสีกลมสีดำ
เพราะว่าอ้างตัวไงผู้ชายเสื้อสีกรมนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อนอีก สองสาม คน

เป็นทหารอากาศถือแก้วเหล้าอยู่ในมือก็เดินเข้ามา
เหมือนมีจังหวะจะหาเรื่องกับตำรวจเนี่ย
แล้วก็บอกใครแซวไม่มีหรอกอย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน
จนผู้ชายเสื้อชมพูเนี่ยคือพยายามเหมือนจะเป็นเหมือนจะเป็นคนไกล่เกลี่ยมาเคลียร์
แล้วก็เพื่อนดึงตัวคนที่อ้างตัวเป็นทหารอากาศไปอยู่หลังร้าน
แล้วผู้ชายเสื้อชมพูก็เหมือนกับจะเป็นคนเคลียร์กับตำรวจเอง
แล้วก็บอกว่าคุณตำรวจไม่มีอะไรไม่มีคนแซวจริง

ครับก็คือทางพ่อค้าแม่ค้าเขาก็เล่าให้ฟังนะ
บอกว่าจริงแล้วพฤติกรรมของชายเสื้อสีกรมเนี่ย
เขาก็มานั่งดื่มเหล้าเป็นประจำที่นี่แหละ
ไม่เคยเกิดเหตุทะเลาะวิวาสกับใครหรือไม่เคยกร่างกับใคร
แถวนี้ก็อยู่กันแบบพี่น้องตั้งตั้งวงกันแบบพี่น้อง

พูดคุยเรื่องทั่วไปเท่านั้นแต่ว่าน่าจะเกิดความเข้าใจผิด
เพราะทางตำรวจตอนที่เข้ามาตักเตือน
ตักเตือนผู้ชายคนนี้ด้วยภาษาอีสาน
ก็ถ้าแปลเป็นภาษากลางก็คือกินได้แต่อย่าไปแซวคนอื่นเขา

แต่ด้วยความที่ผู้ชายคนนี้อยู่ในอาการเมาเหล้า
แล้วก็อาจจะฟังภาษาอีสานไม่ออกอะไรแบบนี้
ก็เลยย้อนกลับไปเถียงกลับไปอะไรประมาณนี้

แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองข่าวหลายคลิป
เกี่ยวกับเรื่องของทั้งทหารอากาศทหารเรือเนี่ยนะ
ทั้งหมดทั้งมวลถือว่าเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลนะ
ไม่เกี่ยวกับองค์กรเลยไม่เกี่ยวกับหน่วยงานเลย
ไม่เกี่ยวกับสังกัดนะครับเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
แต่ว่าที่ต้นสังกัดต้องมาพิจารณา
เพราะว่าเป็นสิ่งที่สังคมให้ความสนใจ
ใช่ก็อย่างกรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปดูนะ
ว่าเขาจะมีการตรวจสอบไหมทางต้นสังกัดฐานอากาศ